พาคุณผู้ชมไปเที่ยวก่อนจะไปกินทุเรียนนะฮะ

มีการจัดงานสืบสารตำนานสาวบ้านแต้
ซึ่งมีประวัติอันยาวนานยาวนานคุณใช่ไหม

ตีต่างว่าเป็นสาวบ้านแต้นะครับ
เขามีประวัติยาวนานมาถึง หกสิบ ปีเป็นอย่างไร

นี่

สำหรับขบวนสาวบ้านแต้นะครับ
เป็นบรรยากาศในขบวนแห่ที่คลอ

ตลอดทั้งงานสร้างความคลึกคลื้นคึกคักให้กับทุกคนในงาน
งานนี้นายกอบจจังหวัดชายภูมิ
คือนายกมนตรีชาลีเครือเป็นประธานเปิดงานนะครับ
แล้วก็มือชื่ออย่างเป็นทางการว่างานสืบสารตำนานสาวบ้านแต้
จัดขึ้นที่ลานเพลินสาวบ้านแต้หน้าที่ว่าการอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ครับ
นอกจากนี้นะครับในอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
คือในอำเภอสารวุฒิจิระพิทักกุล
ยังร่วมกับ สิบเอ็ด อบตนำชุมชนแต่ละท้องถิ่น
ออกมาสืบสารตำนานสาวบ้านแต้
โดยการแสดงถึงวิถีชีวิตของชุมชนทั้ง สิบเอ็ด ตำบลที่แตกต่างกันออกไป
มีชาวบ้านกว่า หนึ่งหมื่น คนได้ออกมาร่วมแสดงบนท้องถนนแบบนี้เลยนะ ครับ ค่ะ

แล้วก็ได้ชมวิถีชีวิตของชุมชนของหนุ่มบ้านยางกับสาวบ้านแต้
กิจกรรมเด่นคือมีการประกวดการรำสาวบ้านแต้
ของแต่ละตำบลด้วยนะครับ
ที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้รวมทั้งคำว่าสาวบ้านแต้เป็นภาพยนตร์ด้วยนะ
ฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นำแสดงโดยพระเอกตลอดกาล คุณสมบัติเมธานีครับ
สำหรับงานสืบสารตำนานสาวบ้านแต้ได้กำหนดจัดขึ้นทุกปีนะครับคุณ
ในวันที่ ห้า กันยายน และหากย้อนไปประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะ คุณนะครับ ค่ะ

ไปหาหมอที่สุขศาลาก็คือสถานีอนามัยในปัจจุบันนี้
นับเป็นเวลาถึงหกสิบปีแล้วนะครับ
เขาถือว่าเป็นตำนานที่เกิดขึ้นมานะครับ
ส่วนเพลงนี้นะที่มีคำว่าเกษตรสมบูรณ์
ซึ่งหมายถึงอำเภอหนึ่งในจังหวัดชายภูมิก็คืออำเภอนี้นะครับ
เพลงสาวบ้านแต้ที่คุณบอกนะประวัติของเพลง
เขาก็มีการแต่งโดยใช้สถานที่จริงไงคุณ
ส่วนบ้านแต้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในตำบลธาตุ
เป็นเพลงรำวงที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงดนตรีสุนทราสุนทราภรณ์มาโอ้อย่างยาวนานนะคุณ
แล้วก็มีการถูกนำไปร้องถูกนำไปรำในภาคอีสานแบบนี้ด้วยนะครับ
เราได้รับทราบทั้งตำนานเพลงและก็ตำนานของวิถีชีวิตด้วย
ความเป็นมาของสาวบ้านแต้จนกลายเป็นเพลงดังของวงสุนทราภรณ์
ส่วนหนุ่มบ้านยางก็คงไปจีบกับสาวบ้านแต้ไง
เกี้ยวพาราสีกันสมัยก่อนนะคะ